ส่วนเมื่อวานเจ็ดเดือนเจ็ดนะฮะอย่างที่คุณทัศนัยบอกนะ
แม่ว่ามันเป็นเลขที่โอ้หลายคนความเชื่อแปลกหลายอย่าง ค่ะ
ขายของออนไลน์ก็ใช้โอกาสเจ็ดเดือนเจ็ด
เรื่องของดาวมริตยูย้ายก็เจ็ดเดือนเจ็ด
บางคนบอกว่านี่คืนเจ็ดเดือนเจ็ดจะเป็นคืนที่วิญญาณจะออกมาได้
แล้วมาเยี่ยมรุ่นน้องคุณรุ่นน้องอะไรรุ่นน้องที่นี่ฮะ
เด็กหอในตามหอพักนักศึกษาจะเขียนลายมือแบบนี้
เชิญพาโนซี่ไปที่ตึกอื่นนะครับเขียนเป็นทั้งภาษาอังกฤษ
ภาษาญี่ปุ่นเกาหลีภาษาจีนแล้วแต่ว่าเจ้าของห้อง
จะเป็นนักศึกษาชาติไหนคุณแต่หลักใหญ่ใจความคือ
ห้องจะเขียนข้อความประมาณนี้คุณห้องนี้เต็มห้องนี้ครบสี่คนแล้ว
หมายถึงไม่มีเตียงว่างไม่มีพื้นที่ห้องผีไม่ต้องแวะเข้ามาแล้วนะ
หลายคนแปลกใจผีที่ไหนยังไงผีจะมาหารุ่นน้องได้ยังไง
ภาพเหล่านี้ฮะเพจชอบจังบางแสนนำมาแชร์เอาไว้
พร้อมกับเรื่องราวประกอบชวนหลอนบอกว่ากระดาษพวกนี้มีที่มาครับ
จากเรื่องเล่าของรุ่นพี่ที่บอกกันว่าคืนเจ็ดกรกฎาคม
ก้าวเข้าสู่ แปด กรกฎาคม จะมีผีออกมาเพ่นพ่านหาเตียงว่าง
ดังนั้นถ้าไม่อยากให้ใครมานอนด้วยเตียงในห้องเต็ม
ห้องก็ต้องเขียนไว้บอกหน้าห้องไปเลยเขาจะได้ไม่ต้องก้าวเข้ามาในห้อง
งั้นเขาไม่รู้นะเขาเข้ามาในห้องนะฮะหรือใครที่ไม่กลับห้อง
แต่ห้องยังมีเตียงว่างก็ต้องเขียนไว้แบบนี้เลยนะครับ
นี่กลายเป็นเรื่องเล่าสุดหลอนที่ถูกเล่าขานจากรุ่นพี่มบุรพานะที่บางแสนนะ
ว่าใครเรียนที่นี่เขาเข้าใจกันหมดเลยว่าคืนวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเป็นคืนผีดุ
คืนนี้ผีรุ่นพี่หรือแม้แต่ผีผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยที่ล่วงลับไปแล้ว
ท่านจะกลับมาเยี่ยมน้องก่อนถึงวันครบรอบวันสถาปนามหาวิทยาลัย
ก็คือวันที่ แปด กรกฎาคมวันนี้ ซึ่งจะมีการวิ่งขึ้นเขาสามมุกกันด้วยวันนี้นะ
ฉะนั้นในคืนของวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดรุ่นพี่ก็บอกต่อกันมาเลย
บอกว่ามีกฎเหล็กของเด็กในหอในต้องทำไงรู้ไหมคุณหนึ่ง
ติดป้ายหน้าห้องเลยเขียนระบุไปเลยให้เห็นชัดเจนว่าห้องนี้เต็มแล้ว ครับ
เปิดไปเจออะไรไม่รู้นะสามห้ามออกไปไหนตอนกลางดึกและ
อย่าขับรถวนย้อนสอนวงเวียนสามรอบ
คุณตำนานนี้นะคุณนะเขาบอกว่าเป็นตำนานที่เชื่อกันมานานฮะ
ไม่รู้ว่าวันนี้น้องจะตื่นกันไหวไหมวิ่งไหวไหม

ใช่นะคะทีนี้